พี่ตายสายทานโอ้โหสวยจริงสวยจังสวยเหมือนเดิมเลยนะคะ
และระยะหลังมานี้พี่ตายเขาจะชอบโพสต์รูปเก่าเมื่อหลายปีก่อนนะคะ
แล้วพอมาดูหน้าตอนนี้เนี่ยหลายคนบอกเฮ้ยทำไมไม่เปลี่ยนไปเลยอะ
แต่พอเราไปเหลือบเห็นบางคอมเมนต์เขาบอกว่าพี่ตายเนี่ยนะ
ทำมาทั้งหน้าดั้งเนี่ยก็งัดมาใหม่
ตัวพี่ตายเองต้องท้าว่ามาโยกดั้งฉันได้เลย
ยืนยันว่าไม่เคยทำศัลยกรรมโบท็อกหรือฟิลเลอร์
แต่ที่ทำอย่างเดียวคือทำไฮฟูไม่เชื่อไปฟังเสียงพี่ตายกันค่ะ
กว่าปีค่ะบางรูปก็สามสิบปีได้

จมูกอะค่ะก็ถ้าผอมมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาก็ไม่ได้ทำค่ะ
ยังไม่เคยทำอะไรยังไม่เคยฉีดยังไม่เคยฉีดโบท็อกยังไม่เคยฉีดฟิลเลอร์ที่ไหน

มีคนไปโพสต์แบบเหมือนเถียงกันเล็กน้อยแต่ก็น่ารักดีไม่ได้ว่าอะไร
เขาบอกว่าโอ๊ยทำหน้ามาทั้งหน้าทำมาใหม่ดูหน้าดูบล็อกก็รู้แล้ว

ถ้าคนคอมเมนต์ว่าเราทำหน้านี่แสดงว่าเราสวย
แบบบวกกับพี่ตายเนอะแต่จริงเวลาเจอพี่ตายแต่ละครั้งดูชัดเลย
ส่วนเรื่องที่พี่ตายสายทานโพสต์เสียใจที่เคยทำให้คุณแม่เกือบเสียชีวิต
เพราะหลงเชื่อผู้ชายคนนึงตอนนี้เนี่ยคุณแม่ที่เชียงใหม่ก็อาการดีขึ้นตามลำดับนะคะ
แต่ว่าพี่ตายยังไม่ว่างกลับไปเยี่ยมไข้
อนโควิดอย่ามาระบาดอีก
เพราะอยากกลับไปหาแม่ใจจะขาดแล้วค่ะ

ก็บางทีเขามีอะไรเขาก็ไม่ค่อยบอก

พอพี่ตายอยู่ที่นี่คนเดียวก็ทำงานคนเดียว
แล้วก็ดูที่บ้าน
แล้วก็ตั้งแต่โควิดหนึ่งต้องเรียกภาคหนึ่ง

แบบอย่ามาแบบล็อกดาวน์ภาคสองอีกนะ

ก็มันเป็นความดันเบาหวานหัวใจอะค่ะ

ถามว่าดีขึ้นไหมก็รักษาตามอาการ

ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่ตายด้วยนะ
ช่วงนี้พี่ตายเนี่ยงานหนักมากนะ